ทีนี้ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของลอตเตอรี่อยากจะให้ตามคดีนี้กันต่อ
คดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทกาญจนบุรี
หมวดจรูนกับครูปรีชาเนี่ยค่ะยังไม่ได้จบง่ายนะคะ

จบไปในส่วนของสารชั้นต้นในคดีหลัก
ก็คือคดีที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนว่ายักยอกทรัพย์รับของโจร
สารชั้นต้นก็คือสารจังหวัดกาญจนบุรียกฟ้องหมายความว่าหมวดจรูนชนะ
ทางด้านหมวดจรูนกับทนายความก็เลยไปขอถอนเงินที่มีการอายัดเอาไว้ระหว่างการดำเนินคดี ยี่สิบสี่ ล้านกว่าบาท
ถอนออกมาแล้วจากธนาคารกรุงไทยไปฝากที่ไหนหมวดจรูนบอกว่าขอไม่บอกก็แล้วกันเพื่อความปลอดภัย
แต่ทีนี้ค่ะทางฝากฝั่งของครูปรีชาเขาบอกว่าเขาจะยื่นอุทธรณ์
แล้วล่าสุดทนายความของครูปรีชาบอกว่าเขามีหลักฐานใหม่นะคะ
ที่คาดว่าอาจจะทำให้คดีพลิกได้ในชั้นอุทธรณ์
ใช่อันนี้คือเด็ดมากถ้ามีจริงอะนะ
ทนายความของครูปรีชาทนายวรยุทธ์บุญวงศัย บอกว่ามีการนำเสนอพยานหลักฐานใหม่ค่ะ
ที่รับฟังได้ว่า สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพัน
ครูปรีชาอยู่ในตลาดนัดเรซิตี้
ไปรับลอตเตอรี่ที่ตลาด
ซึ่งเป็นเรื่องของพยานหลักฐานที่จะนำเสนอต่อสารให้เป็นอีกสำนวนหนึ่งเลยนะคะ
ส่วนคดีหลักอย่างที่บอกว่าสารจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งก็คือสารชั้นต้น
พิพากษาไปแล้วเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ตอนนี้ไปยื่นร้องขออนุญาตเลื่อนยื่นอุทธรณ์ต่อสารจังหวัดกาญจนบุรีเป็นครั้งสุดท้าย
ก็คือจริงแล้วต้องอุทธรณ์ภายในสามสิบวัน
แต่ทนายวรยุทธ์บอกว่าไปยื่นต่อสารว่าขอเลื่อนหน่อย
สารอนุญาตให้เลื่อนนะคะก็ขยายการยื่นอุทธรณ์ออกไปจนถึงหนึ่งตุลาคมนี้ค่ะ
เป็นคลิปวิดีโอที่ที่จะสามารถบ่งชี้ว่าในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี หกสิบ นะ ทางคุณครูได้ได้มาที่ตลาดเอซิตี้แล้วมารับหวย
ทนายวรยุทธ์ก็บอกว่าสาเหตุที่ยื่นอุทธรณ์ล่าช้านะคะ
ก็คือการเขียนคำอุทธรณ์เนี่ยค่ะต้องใช้เวลานาน
เอกสารในสำนวนเยอะต้องดูอย่างละเอียด
เพื่อให้สารอุทธรณ์พิจารณาประเด็นให้รอบครอบ
แล้วก็ทนายเองก็บอกว่าไม่ได้ทำคดีของครูปรีชาคดีเดียว
ก็เลยต้องทำทุกอย่างอย่างรอบครอบแล้วก็ต้องใช้เวลา
หวังว่าคดีอาจพลิกกลับมาอีกครั้ง
นักข่าวก็เลยถามว่าอ้าวแล้วถ้าคดีมันพลิกกลับมาแล้วจะยังไงอะ
ก็หมวดจรูนได้ถอนเงินออกไปหมดแล้วใช้ไปแล้วส่วนหนึ่ง
ยังถูกอายัดยี่สิบสี่ล้านกว่าบาทแล้วก็ไปขอเพิกถอนอายัด
ถอนเงินออกไปหมดแล้วอะแล้ว ถ้าใช้หมดแล้ว ค่ะ

ทนายวรยุทธ์ก็เลยบอกว่าก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาล
ก็อาจจะมีการอายัดทรัพย์บังคับขายท่อตลาดอะไรก็ว่ากันไป
แต่เบื้องต้นตอนนี้แค่มีหลักฐานใหม่เพิ่มเติมแค่นั้นเอง